ไปดูเรื่องของคุณเอ๊ะจิรากรกันหน่อยนะคะ
ก็เป็นประเด็นช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ขึ้นไปแสดงคอนเสิร์ตแล้วถูกผู้ชายคนหนึ่งขึ้นมาทำร้าย
บนเวทีนะคะวันนี้เนี่ยเขาไปแสดงตัวกับตำรวจแล้วนะคะ

คือทุกคนก็เห็นเหมือนกันว่ามันไม่สมควรที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ ในผับร้าน Walk In แปดแปด ย่านธัญบุรีปทุมธานีนะกำลังแสดงคอนเสิร์ตอยู่
แล้วถือแก้วน้ำขึ้นมานะคะกาดก็พยายามจะห้าม
ลูกค้าคนนี้ก็ผลักกาดออกไปแล้วก็
ต้องมาชาร์จตัวกันออกไปนะคะ
แล้วเขาเนี่ยตะโกนลั่นร้านนะคะว่าแฟนกูอยู่ไหน
ก็คงตามหาแฟนนะคะแล้วก็หนีออกไป
ค่าเหล้าค่าอะไรก็ไม่ได้จ่ายนะคะ
ค่าเครื่องดื่มเนี่ย สามพันเจ็ดร้อยสิบ บาทก็ไม่ได้จ่าย
หลังจากก่อเหตุแล้วก็เนี่ยออกจากร้านไป
ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เนี่ยค่ะ คือเรื่องนี้พอเกิดขึ้นนะคะ
ประนามการกระทำของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เพราะว่าศิลปินเป็นผู้ให้ความสุขบนเวที
แล้วก็บอกว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
นี่ค่ะ นี่นะคะ
เหมือนกับถามหาแฟนกูอยู่ไหนแล้วมีคนบอกมันยังไม่เข้ามา
ครับเนี่ยค่ะแล้วสุดท้ายก็ออกจากร้านไป

ประเด็นนี้ก็ถือเป็นประเด็นร้อนแรงด้วยเช่นกันนะคะ

มีการไปคุยโพสต์เก่าของผู้ชายคนนี้
โพสต์เอาไว้ตั้งแต่พฤษภาคมปีที่แล้วค่ะ

หมวกแล้วยืนก้มหน้าพนมมือ

กระบอกนะคะแล้วเห็นที่เอวไหมคะมีอีกสองกระบอก
แคปชั่นของโพสต์นี้ของเขาก็คือว่าเมื่อคืนเมาพูดจากวนใครเดินชนใคร
ขอโทษด้วยนะครับ โอ้ก็จะกินเกลียนหน่อย
ก็ไม่รู้ เจตนา อะไรโพสต์แบบนี้นะคะนะฮะ เออครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของคุณเอ๊จิรากรเนี่ยเมื่อคืนนี้ก็ยังเดินสายขึ้นเวทีคอนเสิร์ตนะคะ
ก็ยังทำงานต่อที่เชียงราย แล้วพูดถึงเรื่องนี้สั้นๆบอกขอขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะ
แล้วก็ยอมรับว่าตัวเองก็ขวัญเสียนอนก็ยังไม่ค่อยหลับหรอกนะ
ไปแจ้งความแล้วที่สพประตูน้ำจุลาลงกรบอกว่า
ผู้ก่อเหตุมาขอโทษเขาแล้วแต่ว่าคดีก็ต้องเดินหน้าอย่างเดียวนะคะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือคดีที่ทำร้ายคุณเอ๊ะจนแสดงต่อไม่ได้เนี่ย
ก็ว่ากันไปความเสียหายที่ร้านเขายังไม่ได้ประเมินตอนนี้นะคะ
นายธนวัฒน์ผิวทองงามค่ะหรือว่านายยีนค่ะก็คือลูกค้าชายคนนี้นะคะ
ที่ไปก่อเหตุต่อยคุณเอ๊จิรากรวันนี้ก็มาพบกับตำรวจแล้ว
แล้วเขาบอกที่เขาทำเนี่ยนะก็เพราะว่าขาดสติเมามาก
ก็เลยขึ้นไปบนเวทีตั้งใจว่าจะไปประกาศตามหาแฟน
เนี่ยค่ะนะคะส่วนภาพปืนที่โพสต์อันนั้นเป็นโพสต์
เป็นปืนบีบีกันก็ถ่ายลงทำคอนเทนต์ นี่นะคะ
ส่วนตัวอยากจะกราบขอโทษคุณเอ๊ะแฟนคลับของคุณเอ๊ะและทางร้านด้วย
รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำพรุ่งนี้ถ้าคุณเอ๊เข้ามาแจ้งความ

เมาขาดสติครับ ตั้งใจจะไปหาแฟนด้วยแล้วผมก็ไม่เจอแฟน แต่พอไม่เจอแฟนสักทีฮะแล้วทำไมต้องขึ้นไป
ไปแย่งไมค์เพื่อประกาศตามหาแฟนนะครับ
แต่ทำไมโทษทีมันมีจังหวะที่ว่าพอเขาล็อกมือข้างหนึ่งแล้วเออ
เหวี่ยงหมัดทำไมต้องต้องเหวี่ยงเข้าไปที่คุณเอ๊ฮะ
ตอนนั้นผมเมาขาดสติครับ ผมกินมาตั้งแต่เช้าเลย
นี่แหละค่ะตำรวจเองเนี่ยนะคะผู้กำกับสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์บอกว่า
ตอนนี้ยังไม่ดำเนินคดีเพราะยังไม่แจ้งข้อกล่าวหานะคะ
แล้วก็ให้ตำรวจไปตรวจค้นบ้านของนายยีน

ส่วนวันพรุ่งนี้ประมาณเก้าโมงเช้าคุณเอ๊ะจะไปแจ้งความค่ะ
พร้อมกับคุณกันจอมพลังก็เดี๋ยวดูในเรื่องคดีกันต่อ ค่ะนะคะ ครับ